มาดูเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากคลิปคลิปหนึ่ง นะฮะ ค่ะ
มีคนที่เขาถ่ายเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาเผยแพร่ในเฟซบุ๊ก
อ่าเป็นพฤติกรรมของผู้ชายสองคนหนึ่งในนั้นเนี่ย
อ้างว่าตัวเองเป็นทหารอากาศ ค่ะแล้วก็เป็นทหารจริงจริงอะค่ะ
ที่สุดแล้วเป็นจริง เมาฮะยิงปงยิงปืนไปป่วนในงาน
แต่งงานงานหนึ่งที่ลำปาง มีเสื้อขาวกับเสื้อเขียว ค่ะ อืม
ลองดูสักหน่อยหนึ่งก่อนนะฮะ
มันมีสักอย่าง เออเรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ยมีเรื่องอะไรเนี่ย นี่พกปืนมาตัวเนาะ บอพ
กปืนมาตัวนี้หรอกครับ พี่ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย ครับครับ
จะเอาอีกไหม อย่าอย่าอย่าไม่เอา เอาถ่ายผม เออผมเอาเออ

จะเมียละมูนี่มัน ยุ่งใจ ต่อ ไม่ มึงทายกูมึงทายกูนะมึงทายกูกูอยู่สนามม้า
ถ้าเกิดมึงต่ำกว่าขวัญเอกไม่ต้องคุยกับกู

เออถ่ายเอาถ่ายนี่มึงถ่ายหน้ากูลงไปเพจในเฟซบุ๊กเลยนะ

มาแล้วครับ

พาไปดู

มีท้าทายให้ถ่ายคลิป

ส่วนเสื้อเขียวที่อยู่ข้างหลังยิงปืนเลย

สุดเลยอะนะ
ไม่รู้ว่าปกติส่างเมาจะเป็นยังไงนะ

คือแถว พื้นที่ตรงนี้หมู่บ้านแถวนี้ที่ลำปางเนี่ยเขามีงานแต่งงานกัน
นะครับยิงปงยิงปืนป่วนเขามั่วไปหมดนะครับ
ท้าทายเขาเต็มไปหมดนะครับ ก็ นายเอกพลดีงามอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยนะฮะ เป็นบิดาของฝั่งเจ้าสาว
ของบ้านที่เขาจัดงานแต่งงานในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีคลิปแบบนี้เป็นหลักฐาน
ซึ่งเขาก็เขียนข้อความว่าเสื้อเขียวกับเสื้อขาวอ้างตัวว่ามียศสูง
ที่นี่วังเหนือประเทศไทยยังไงก็ได้
งานแต่งหรือสงครามโลกครั้งที่สามแชร์ไปจับตัวมันให้ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
พ่อของเจ้าสาวไปแจ้งความกับตำรวจสพวังเหนือ
ให้ดำเนินคดีกับชายทั้งสองคนที่อยู่ในคลิป
พร้อมกับบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยรู้จักสองคนนี้ไม่ได้เชิญมาร่วมงานแต่งงานลูกสาวด้วย
สองคนนี้มาเนี่ยพฤติกรรมโอ้โหอุกอาจมากไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
สร้างความเดือดร้อนให้คนอยู่ในงานไปหมด ทั้งสองคนเท่าที่รู้ก็คือมากับคนในหมู่บ้าน
แต่ไม่ได้เป็นญาติฝ่ายไหนพอมาถึงจุดที่เขาจัดงานกันก็ตะโกนบอกผู้คนแถวนั้น
บอกว่าผู้พันมา ขอให้เจ้าภาพออกมาต้อนรับ เจ้าภาพเขาก็ก็ออกไปต้อนรับก็ได้
ก็ไม่รู้ว่าก็ผู้พันมา พอต้อนรับเข้ามาในงานขึ้นไปป่วนบนเวทีรำวง
ก่อเหตุวุ่นวายไปหมดแล้วก็เป็นภาพอย่างคลิปที่ปรากฏครับ
ผู้พันมา ผมว่าเออผู้พันอะไรชื่อพันหรือเปล่า ผมไม่รู้นะนี่
ผู้พันจริงหรือผู้พันปลอมไม่รู้ เฮ้ผมก็ ไปต้อนรับเขา
ก็ได้ยินเสียงปืนขึ้น หนึ่งนัด ผมว่าเอ๊ะเอกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เสียงดนตรีก็เงียบไป และเสียงผู้คนก็แตกตื่น
กับเสียงปืนที่ดังขึ้นมา
ผม ก็
ออกจากบ้านไปดูก็เห็นผู้คนยื้อแย่งกัน
บางคนก็เข้าไปห้ามปามว่าไม่ควรจะทำอย่างนี้นะ
มีงานมุสลิมงคลนะ แต่ เจ้าของ ที่อ้างตัวเป็นทหารนั่นแหละ

ส่วนคนที่ถ่ายคลิปนะครับคือนายอุบลพงกฎเพชร
อายุห้าสิบหกปีที่ถ่ายคลิปแล้วก็ถูกเสื้อขาวขู่ต่อว่าต่างนานาเนี่ย
บอกว่าหลังจากเห็นเหตุการณ์เขาก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
ผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
หลังจากนั้นผู้ชายเสื้อขาวก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกสองนัด
แล้วทั้งคู่ก็ขับรถออกไปประมาณสองร้อยเมตร

ขณะที่นายอนุพงศ์พันธ์ดีอายุสามสิบสามปีเป็นเพื่อนบ้านนะฮะที่อยู่ในพื้นที่
ซึ่งเขาก็ขาพิการด้วยบอกว่าช่วงเกิดเหตุเขานั่งอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านงานแต่งงาน
ถูกผู้ชายสองคนนี้เข้ามาหาเรื่องมาบีบคอด้วยนะ
ตะโกนถามว่าใครมีปัญหาอะไรไหมใครคล่องใจก็เข้ามา
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยมีปืนใครจะมาใหญ่แถวนี้ไม่ได้
แหละแล้วมันมาหาเรื่องคนในงานกะครับ มันมาอู้จะได้บอกนะทำน้องว่าจะได้บอกนะ ครับ เขากับลุมใส่มันมันกับจักปืนมา มันเอาลุมใส่ มันเป็น คนคน ครับ โอ้โห มันบอกก่อนว่ามันเป็น มันบอกว่ามันเป็นใคร มันว่าเป็นนายพลอีกอะ ทหารตำรวจมันบอกก่อน มันเป็นหน่วยซิวครับเป็นหน่วยซิว มันว่ามันหลอกคอผมมาเนี่ยหลอกคอผม ว่าเป็นนิวซิลเออ
กูลูกปืนกูเพียบ ครับ ผมนั่งอยู่ข้างวิทยาน่ะ ครับ อะ ตอนนั้นไอ้อยู่ไหน ไอ้ไอ้เจ็บตัวกัน ไอ้หนังไหนอะ
มันเป็นคนพิการ เป็นคนพิการอยู่แล้ว แล้วโดนหาเรื่อง
อันนี้จื่ออย่างนะ คุณนุอายุแต่ไหนนะครับ สามสิบสาม
เป็นคนในหมู่บ้าน ปงวังนี่เลยเนาะ มันมาหาเรื่องคุณนุเลยเนาะ ครับว่า
ว่าใครใครแน่จะกินลูกปืนก่อน โอ้โห ครูใหญ่มาจาก
โดนทั้งหมู่บ้าน แล้วเขาอืมเขาขาพิการเขานั่งอยู่หน้าบ้านไปหาเรื่องเขาอะ
ครับทำไมอะ ช่วงสายวันนี้นะคะตำรวจสภ.วังเหนือพร้อมทหารมณฑลทหารบกที่
ก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกครั้งนะคะและอย่างที่บอกค่ะว่าหนึ่งในสองคนก่อเหตุ
เขาเป็นทหารอากาศนะคะเตรียมออกหมายเรียกทั้งสองคน
พกพาอาวุธปืนไปในชุมชนเมืองทางสาธารณะ
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

แต่เป็นฐานอากาศที่หนีราชการ หนีราชการไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็มีมติเห็นสมควร
ปลดออกจากราชการฐานหนีราชการ
ส่วนล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ค่ะที่ด่านตรวจยาเสพติดสพศพปราบ
จับกลุ่มทั้งสองคนได้ค่ะอ๋อเหรอฮะกำลังขับรถผ่านด่านค่ะอ่า
แล้วเขาก็ตรวจสิคะแล้วก็เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุในคลิปนี้ค่ะ
คือปืนนี้เป็นปืนที่มีทะเบียนแต่ไม่ใช่ชื่อของคนก่อเหตุ
นี่นี่สองคนนี้ นี่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนนะคะ
ไม่เหมือนในคลิปเลยเนอะ อืมทำไมดูนั่งเรียบร้อยเชียว
ตกเชียอืมคือถ้าจากในคลิปเนี่ย
เสื้อเขียวจะเป็นคนที่ตะโกนว่าเขาเป็นทหารอากาศอะไรแบบนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วจะเป็นคนไหนแต่ว่าทางกองทัพเขายืนยันแล้วนี่
ค่ะมีคนหนึ่งแต่ว่าหนีหนีราชการไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ